สะพานลอยเนี่ยสายเคโบ้งเคเบิ้ลเนี่ยมันมันห้อยลงมา
เวลาเขาจะเดินจะใช้สะพานลอยเนี่ยต้องก้มกัน
ทางเขตก็เลยไปจัดการให้เลยครับเพราะว่า
สายไฟฟ้าแรงสูงแต่มันก็ไม่ไว้วางใจ

มันต้องแบบวิบากขนาดนี้เหรอคะ

โอ้ไม่ได้เลยอะ นะ
วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตธนบุรี

พาดอยู่บนสะพานลอยหน้าวัดกรยานมิตรวรมหาวิหาร
ถนนอรุณอมรินซอยหกนะครับ

คือชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเดือดร้อน
เพราะสายไฟฟ้ามันพาดผ่านทะลุเข้ามาในสะพานลอย

ขวางระดับเอวก็ต้องก้มกัน
อดสายไฟทุกครั้งที่จะใช้สะพานลอยแห่งนี้
ประชาชนตอนนี้ก็มาใช้ได้ตามปกติแล้วนะครับ

กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ
บอกว่าได้รับการประสานมาจากทางเขตธนบุรี
ให้มาแก้ไขเรื่องสายที่พาดบนสะพานหน่อย

ทางกองทัพเรือเขาชี้แจงว่า
เขายังไม่ได้รับหนังสือให้มาดำเนินการ
ตอนที่มีการสร้างสะพานลอย

เขามาจัดการให้ไปก่อนแล้ว อ่า อืม ก่อนหน้านี้เราไม่รู้เลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้ง หนังสือก็ไม่มีไปที่กรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ

ครับถ้าแจ้งเราตอนแรกเนี่ยเรามาเคลียร์ให้มาแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ อืมอ่าคือท่านก็ชี้แจงว่าอย่างนี้นะ

คือไอ้สายนี้ชาวบ้านก็

เขายังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ

ลุงคิดว่าเขาจะดึงลงได้ไง

แต่ว่าพอถึงวันเขามายกคาน

เขาบอกว่าจำพวกนี้เดี๋ยวหน่วยงานเขามาแก้ไขเอง
เขาว่าแต่เขาบอกเขาได้ประสานไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาประสานแล้วนะ

เขาบอกว่าเขาก็ประสานแล้ว

ก็ไปลงพื้นที่ไปดูการตัดสายอ่า

ได้ชี้แจงว่าก่อนที่จะมีการสร้างสะพาน
หนังสือเพื่อขอให้เคลียร์สายไฟทั้งหมด

หลายหน่วยงานก็ดำเนินการไปแล้ว

ที่พบบนสะพานลอยทั้งสองฝั่ง

เป็นสายไฟของสำนักงานระบายน้ำ

และเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ

แล้วก็หน่วยงานเอกชนอีกสามแห่ง คือหนังสือเนี่ยไปนะล่วงหน้าตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างแล้ว ตอนที่เราสำรวจ น่าจะประมาณไม่ไม่ถึงสองปีประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนก่อน ก่อนงานเราจะเสร็จ
สายที่ติดค้างอยู่นะให้ช่วยเร่งรัดให้เราถี่ ซึ่งเขาก็ รับปากแล้วว่าเขาเร่งรัดแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ทางหน่วยงานราชการมาดำเนินการตัดต่อเองหมด ส่วนของสายสื่อสารเอกชนอีกสามเส้นเนี่ยเราได้ประสานกับทางการไฟฟ้าให้มาช่วยดู ซึ่งก็ให้ความเห็นว่า
ระบบการเกาะเกี่ยวซึ่งต้องได้รับญาติการไฟฟ้า

ทางสายสื่อสารเอกชนนี้

ดังนั้นเขาให้ความเห็นว่าถ้ามันเป็นอันตรายเนี่ย

ดำเนินการตามหน้าที่ได้เลย

ซึ่งเป็นใหญ่สุด
เขาก็ให้ความเห็นว่าถ้ามีความจำเป็น

พอเราตัดเสร็จปั๊บทางกศธช.

แล้วก็ได้ประสานแจ้งให้หน่วยงาน

มาดำเนินการต่อเข้าระบบเหมือนเดิม อืมก็ มาโทร
ตอนที่ชาวบ้านเขาโพสต์แต่ตอนแรกก็ส่งหนังสือ ผมก็ความรู้น้อยนะ
แต่ว่าถ้าดูจากข่าวเนี่ยเป็นสายไฟเบอร์ออฟติก มันใช้พวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสายไฟเบอร์อะแรงมันเร็ว ทำไมอืม

ทางไฟเบอร์ ทางความแรงความเร็วของระบบ
สี่จี ทีนี้พอส่งหนังสือกันเนี่ย หนังสือกันไม่ถึงไง พอชาวบ้าน ส่งเป็นจดหมายเป็นเอกสาร
มาโพสต์อะไรอย่างนี้ก็ก็โทรหากันแล้วก็เลยก็ตัดก่อนเลยครับ อ๋อเดี๋ยวนี้มันยุค สี่จุดศูนย์ เนาะมันต้องส่งอะไร

ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการไง มันก็เลยยังไม่
เรียบร้อยแต่ตอนนี้เขาก็จัดการให้เรียบร้อยให้ก่อน
เพราะชาวบ้านก็เริ่มใช้ได้แล้วไง